ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งตุลาเราย้ายเวลานะครับ
กีฬาติดตามกันได้ในช่วงเวลาสี่โมงเย็น
แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของทีมชาติไทย
โดยเฉพาะล่าสุดมีการพูดคุยกันถึงการเปลี่ยนแปลง
ในเรื่องของการประชุมทีมเพราะว่าต้องหลีกทางให้กับการจับสลากนะครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นพอทราบผลว่าอยู่สายไหนเนี่ย
จะมีการแบ่งทีมงานออกเป็นสองชุด
สำหรับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบกันคือสิบห้าตุลาคมนี้
จะเป็นศึกนัดสำคัญอีกหนึ่งเกมก็คือเปิดบ้านรับการมาเยือนของสหรัฐอารับเอมิเรตหรือว่า
เล่นในบ้านนะครับอีกหนึ่งนัดที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็พูดถึงแผนในการหารือกันว่าจะประชุมทีม
อย่างไรนะครับในการเตรียมงานหลังจากนี้
ก็แน่นอนครับตอนแรกเนี่ยแผนเดิมคือประชุมวันที่ยี่สิบสามกันยายน
ก็เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนวันที่ยี่สิบหกกันยายน
เนื่องจากว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยจะมีการจับสลากนะครับ
ดังนั้นครับก็จะมีการสรุปหารือกันนะครับ
เกี่ยวกับประเด็นนะครับในการพูดถึงการแบ่งทีมงาน
แล้วก็พอมีข้อสรุปออกมาจะได้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการเตรียมงาน
ทางสมาคมนั้นได้เตรียมเกมอุ่นเครื่องไว้สองนัด
โดยจะเป็นการเล่นนอกบ้านครับ
ก็จะได้ไม่ต้องเดินทางกันเยอะมากนักนะครับคือเก็บตัวทีเดียวยาวไปเลย
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมโรงเรียนอสัมชันธนบุรีครับในชุด รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีนะครับ
ในฐานะทีมชนะเลิศของโครงการช้างจูเนียร์ครับนี่ก็มีการ เชิญทีมข่าวของเราไปนะครับ
คุณวิรเวทเจริญเชื้อครับเดินทางไปกับทริปนี้ด้วย
ก็เดินทางไปที่อังกฤษนะครับในวันที่สามแล้วลงเตะแมชกระชับมิตรนะครับ
ก็เป็นการอุ่นเครื่องที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเก็บภาพ
แล้วก็แพ้เยาวชนของเอลตันไป๑ต่อ๒
แล้วก็มีการเดินทางไปเยี่ยมชมสนามกุลิซันพาร์คนะครับ
โดยมีทีมบริหารของเอเวอร์ตันให้การต้อนรับ
แล้วก็มีการมอบเสื้อแข่งขันเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักฟุตบอล
ในวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับ